สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ โอเคนะฮะสวัสดีคุณหนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอยนะฮะ
ดูแวบนึงเหมือนแว่นไม่มีกระจกอะมีนะ

ตามองไม่ค่อยเห็นแล้วตอนนี้ นะ

หมดเลยฮะทั้งสั้นทั้งเอียงทั้งยาวหมดเลย อืม

ร่างกายยังไหวอยู่ ไหวสิไหวสิ
งจี้วันนี้เธอห้ามตุ้งติ้งนะ
ต้องสวัสดีครับสวัสดีครับดีสวัสดีดีสิ

วันนี้ต้องแบบต่อไปที่เธอห้ามเป็นห้ามเป็นอะไร

นะฮะ โอ เค ฮะ ต้องรู้ ทำไมตุ้งติ้งไม่ได้เหรอ

ไม่ว่าเธอไม่ว่าเธอ
น้องชมพู่ว่ายังไงฮะคุณกัญชัยกำเนิด

รุกพยานนะครับชี้ผ่าศพครั้งแรกน่าเชื่อถือที่สุดนะฮะ
จากกรณีที่พลตรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับ
ท่านเป็นรองพบตรเนี่ยนะฮะก็หอบหลักฐานคดีน้องชมพู่
ไปแจงนะครับกับทางกรรมธิการกฎหมาย
ทุกข้อสงสัยนะครับก็ยันนะฮะว่าทำตามกรอบกฎหมายทั้งหมดนะฮะ
ไม่ทำตามกระแสโซเชียลพร้อมที่จะพักการสอบคดีนะครับ
สอบสวนคดีเนี่ยจะอาจจะพักได้นะฮะหากหลักฐานนั้นไม่สามารถระบุตัว
ท่านเป็นกรรมการแพทยสภานะครับ
ซึ่งอยู่ในกรรมธิการกฎหมายเนี่ยนะฮะรวมถึง สิทธิมนุษยชน

เขาก็เปิดนะครับว่าจริงแล้วเนี่ย
นะครับก็มีการเปรียบเทียบการผ่าศพเป็นสองครั้ง
เหมือนกับคดีของคุณห้างทองธรรมวัฒนะ
คือเพื่อผ่าครั้งที่สามเนี่ยนะฮะว่าแตกต่างกันอย่างไร
ซึ่งให้แพทย์สภานั้นรับผิดชอบเรื่องนี้นะครับ
เพราะว่าคดีนี้พฤติการตายยังไม่ทราบว่าเป็นอย่างไร
หาสาเหตุการตายแล้วซึ่งเป็นเรื่องที่ยากนะครับ

ดังนั้นเนี่ยต้องหาสาเหตุการตายให้ได้
ซะก่อนว่ามีข้อสันนิษฐานอย่างไร
ทางด้านในแพทย์พนุวัฒน์ชุติวงศ์นะฮะ
ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
และอาจารย์ประจำภาควิชานิติเวชศาสตร์เนี่ยนะฮะ
ท่านก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่สื่อ
เพราะสื่อเข้าไปถามข้อมูลจากพยานถึงเรื่องในครอบครัว
ดังนั้นนะครับคดีนี้มีความกดดันอย่างหนักแน่นอนนะครับ
ส่วนการผ่าศพสองครั้งยืนยันนะครับว่าทางนิติเวศนั้น
ไม่มีทางนะฮะจะได้ข้อมูลมากกว่าครั้งแรก
แต่ครั้งที่สองอาจถูกชี้นำได้ในทางการแพทย์นะฮะ
ไม่มีใครอยากผ่าซ้ำและการผ่าครั้งที่สองนั้นผ่าได้ยากนะครับ
แต่ในทางสังคมมักเชื่อไปเองครับว่า
ครั้งที่สองจะได้ผลมากกว่าครั้งแรก
ส่วนตัวคิดว่าคดีนี้กำลังมาผิดทาง
เพราะเมื่อได้ผลจากครั้งแรกไม่พอใจ

ทำให้ประชาชนนั้นรู้สึกไม่มั่นใจ
ในการทำหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานนะครับ

คำตอบก็ไปออกในผลที่น่าพอใจมากที่สุด
ทั้งที่ไม่รู้ว่าผลครั้งไหนถูกต้อง
และคดีนี้เนี่ยนะฮะจากการชนะสูตรสาเหตุการตายเนี่ย
มาจากการขาดอาหารมีความเป็นไปได้

ทางการแพทย์ไม่สามารถตอบได้
ขอให้ตำรวจแยกสิ่งตรวจว่า
พบหรือว่าความเห็นเนี่ยถึงตรวจพบกับความเห็นเนี่ย

โดยเฉพาะสื่อนะฮะที่พอหาคำตอบไม่ได้
ก็จะไปหาความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ
ที่ไม่เกี่ยวข้องในคดีจนเกิดความสับสน

ทั้งร่างทรงทั้งหมอดูทั้งผู้นักวิชาการอย่างนู้น

เฮ้ยการตรวจดินเอมันทำได้ยากใช่ไหมพี่
เพราะว่าศพมันเน่าขอใช้คำว่าอย่างนี้
มันก็ค่อนข้างยากเผาไปแล้วเนี่ย

ไม่แต่ว่าเขาก็ไปตรวจดีเอนเอหลายคน
ไปหาดีเอไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็คือรู้สึกว่าจะมีการแบบ
ก็มีการพูดกับทางตำรวจว่า
เหมือนแบบไปกดดันทางทางทางรองพบตรอะ

คือแกแกค่อนข้างจะแบบว่า
มั่นใจว่าว่าจะต้องแบบปิดคดีให้ได้อะไรอย่างเงี้ย

เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ก็ยังเป็นคดีที่จะต้องพูดถึงกันต่อไปนะฮะ
สำหรับน้องชมพู่แล้วก็เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ย
เมื่อวานอาจจะคดีน้องชมพู่คนติดตามน้อยลงมานิดนึง

เกี่ยวกับพี่น้องชาวระยองนะฮะ

ตอนนี้โล่งเลยนะฮะถูกถอนไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ถึงขนาดในวันนี้นายกต้องบินด่วนลงพื้นที่จังหวัดระยองฮะ
เพราะอะไรหลังวันนี้ถ้าสมมุติเราดูการประชุมสภา
ก็มีกระทู้ถามสดนะฮะวันนี้รัฐมนตรีช่วย
สาธารณสุขท่านก็ออกมาชี้แจงหลายอย่างพอสมควรว่า
นี่ใช่แขกรัฐบาลหรือเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่
มีคนตั้งกระทู้ขึ้นมาด้วยว่าตอนนี้มันมีการกระจายติดกัน
ภายในประเทศเราด้วยซ้ำไปที่จังหวัดระยองนะครับ

วันนี้นายกต้องลงก็คือจากกรณีทหารอียิปต์
ติดเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าเนี่ยแต่ก็ยังออกมาใช้ชีวิตปกติ
ที่จังหวัดระยองโดยที่ไม่กักตัวอันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้ว
เมื่อสองวันที่แล้วที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะจนเกิดกระแสไม่พอใจในรัฐบาล
แล้วก็สบคอย่างหนักเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีก็มาขอโทษไปแล้ว
นายแพทย์ทวีสินซึ่งเราอาจจะผูกพันกับนายแพทย์ทวีสินพอสม
เพราะว่านายแพทย์ทวีสินเนี่ยเป็นคนที่ออกมาแถลงข่าวตลอดเวลา
นายแพทย์ทวีสินก็ออกมาขอโทษแล้วด้วยเช่นกัน
ล่าสุดครับวันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
นะครับแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหม
นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมคณะฮะ
ท่านจะไปตรวจสถานการณ์ครับพร้อมกับรับฟังการรายงาน
ก่อนพบประชาชนที่ตลาดสดสตาร์
ขณะเดียวกันวันนี้ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ฮะ
วันนี้ชาวระยองนะฮะซึ่งมาเป็นตัวแทนประชาชนเลยฮะ
ตัวแทนผู้ประกอบการธุรกิจเนี่ยมามาที่นี่ก่อนเลย
นางสาวทัชยาจวงสันทัศน์นะฮะแล้วก็นางสาวพรพันธ์เพตรารัตน์เนี่ยนะฮะ
ก็เข้ามายื่นเรื่องร้องเรียนถึงนายกนะครับ
ก็วันนี้นายกก็ให้ที่ปรึกษาสำนักงานประหลัดสำนักงานรัฐมนตรี
เป็นตัวแทนรับเรื่องเพราะอะไรสิ่งที่เขาร้องเรียน
เขาบอกว่าประชาชนเดือดร้อนพอสมควร
หนึ่งของเก่ายังไม่ทันจะลืมตาอ้าปากเลย

ถูกจะต้องปิดอีกเขาจะไปกันต่อยังไง

ข้อยกเว้นแก่บุคคลชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยโดยไม่กักตัว
เขาบอกเลยฮะชาวนางสาวทัชยาเนี่ยเปิดเผยว่า
จากเหตุการณ์ที่พบทหารอียิปต์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ทำให้เวลานี้ไม่ว่าชาวระยองเนี่ยจะไปสถานที่แห่งใด
ปรากฏว่าคนมองว่าชาวระยองคือขออนุญาตนะฮะ

เราดูชาวระยองมาที่เด็กนักเรียนไปที่โรงแรม
นะฮะกลับจากโรงเรียนก็ต้องปิดโรงเรียน
หรือแม้กระทั่งวันนี้ไปหลายจังหวัด
ชาวระยองไปอยู่ที่หลายจังหวัด
ก็ต้องปิดเพื่อทำความสะอาดเพื่อความมั่นใจ
พี่น้องชาวระยองให้ความร่วมมือ
ป้องกันปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขด้วยดีมาตลอด

ก็เดินหน้าประกอบอาชีพทำมาหากินกันตลอดเวลา
แต่การที่รัฐบาลและสบคปล่อยให้ชาวต่างชาติ
เข้ามาโดยไม่กักตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ฮะ
ไม่ต้องการขอให้รัฐบาลและสบคเนี่ยปล่อยให้ชาวต่างชาติเนี่ย
แต่ต้องให้ปฏิบัติกับทุกคนเท่าเทียมกัน

รัฐบาลถึงแม้จะออกมาแสดงความรับผิดชอบแล้ว
ก็ไม่เพียงพอฮะแต่ถ้าปัญหาเนี่ย ไม่ได้

อันนี้ใครพูด คนที่มาที่มา ชาวบ้านถูกต้อง
รัฐบาลถ้าแก้ปัญหานี้ไม่ได้จริงก็ต้องให้ลาออกซะ
เพราะอายคนไทยอายคนต่างประเทศ

ทั้งนี้ตนจะยื่นเรื่องไปที่สถานทูตอียิปต์ครับ
เพื่ออะไรฮะต้องรับผิดชอบ
กับสิ่งที่ชาวระยองเนี่ยได้รับอยู่ขนาดนี้

วันนี้ถ้าสมมุติเราดูไทม์ไลน์กัน
อย่างแรกวันนี้คนที่ทางรัฐบาล

เราไปกันที่ทีมงานจะมีหัวหน้าด่านตรวจโควิด
ถูกต้องไหมฮะที่สนามบินต่างจะมีหัวหน้าด่านตรวจโควิด
วันนี้ทีมงานสนามสนามบินอุตภัวเนี่ยนะครับ
เด้งยกชุดนะฮะ เด้งยกชุดเลยจริง

เป็นพวกหัวหน้าด่านควบคุมโรคที่คอยตรวจโควงโควิดอย่างนี้
ซึ่งวันนี้นะครับเขาบอกว่าเด้งรถยกชุดเลย
ไม่ว่าจะเป็นเขามีคำสั่งนะฮะ
ย้ายหัวหน้าด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ
และผู้ปฏิบัติงานทั้งหมดที่สนามบินอุตภัวจังหวัดระยองเนี่ย
ออกจากพื้นที่แล้วก็ให้บุคลากร
จากสำนักงานควบคุมโรคที่หกจังหวัดชนบุรีเนี่ย

พร้อมตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นด้วย
นอกจากนี้ก็ได้กำชับโรงแรมนะฮะ
ตอนนี้โรงแรมหลายที่เนี่ยเป็นสถานที่กักกักกักกันคอรันทีนเนี่ยนะฮะ
ให้ปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขอย่างเข้มขัด

ขณะเดียวกันถ้าวันนี้คุณดูในสภา
หมอเรวัตนะฮะนายแพทย์เรวัตเนี่ยเป็นสอสอบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยเนี่ย
เขาตั้งกระทู้ถามสดในสภาผู้แทนรัศดรเลยครับ
คำถามที่วันนี้หมอเรวัตถามคือกรณีทหารอียิปต์เนี่ยติดเชื้อ
ติดโควิดสิบเก้าเนี่ยหลังจากพักในพื้นที่จังหวัดระยองเนี่ย
วันนี้รัฐมนตรีช่วยเนื่องจากรัฐมนตรีสาธารณสุข
รัฐมนตรีหนูต้องไปกับนายกนะฮะวันนี้ก็รัฐมนตรีช่วยเนี่ย
ก็มาตอบคำถามนะครับในช่วงท้ายเนี่ยนายแพทย์เรวัตเขาได้ประกาศว่าไงรู้ไหม
วันนี้พบผู้ติดเชื้อในประเทศจังหวัดระยอง
นะฮะ หมอเรวัตพูดอย่างนี้ใน เชื้อแล้ว
มีพบคนไทยที่ติดเชื้อแล้วจากทหารอียิปต์
อันนี้คือสิ่งที่เขาพูดในสภาและเป็นประเด็นกันอยู่ในขณะนี้
หารอียิปต์รายนี้จะไม่ยอมให้ตรวจ
รัฐก็ต้องไม่ยอมเช่นกันนะฮะ
เช่นกรณีเช่นนี้สามารถใช้อำนาจพรกรฉุกเฉินได้

จัดการกับผู้ที่ละเมิดต่อกฎหมายได้อย่างดี
และต้องทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกับประเทศเอ่อ
กับประชาชนคนไทยทุกคน
ในขณะที่วันนี้นะฮะนายสาธิตเนี่ย

เป็นการแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้า
และขอรับข้อสังเกตเอาไว้
โดยไม่ได้มีการชี้แจงหรือโต้แย้ง
ว่าวันนี้คนไทยเขาต้องการคำตอบอะไร

ที่คนไทยติดแล้ว
เคสระยองเนี่ยเหรอ เคสระยอง เขาว่าอย่างนี้ สภาวันนี้ไง เหรอ มันเจอเลยเหรอ
วันนี้หมอเขาพูดในสภาเป็นการกระทู้ถามสดเลยถ้าวันนี้คุณดู
ถึงว่าถ้าติดมาจากคนอียิปต์มันจะเห็นภายในนี้เลยวะ
นี่มันเดือนที่เท่าไหร่ มันไม่ต้อง สิบสี่วันเหรอ มันมัน ใช่เหรอ
คือวันนี้เขาพูดกันเป็นกระทู้ในสภาเลย
ในขณะเดียวกันเขาบอกว่าทางไทยรัฐเขาก็ลงว่า
ขอทางรัฐมนตรีช่วยบอกขอรับเอาข้อสังเกตเอาไว้
โดยไม่ได้มีการชี้แจงหรือโต้แย้ง
เขายังรัฐมนตรีช่วยยังไม่ได้มีการโต้แย้งนะฮะ

แฟนเพจเฟซบุ๊คของหมอตีสาธิตปิตุเตชะเนี่ย

ย้ำนะครับขนาดนี้ระยอง
ยังไม่มีคนไทยติดโควิดนะครับ
ข่าวลือนะครับ ยังยังไม่

คนที่สัมผัสกับทหารอียิปต์

บอกมีสิบเอ็ดคนเนี่ยที่ติดเชื้อแล้ว
ผลตอนบ่ายเนี่ยออกมาแล้วนะฮะว่าทั้งสิบเอ็ดคนที่คาดว่ามีความใกล้ชิดกับทหารอียิปต์เนี่ยนะครับเป็นบุคลากรทางโรงแรม
คนเป็นคนขับรถสี่คนข่าวดีคือไม่มีใครติดเชื้อโควิดสิบเก้าเลย
เขาอยู่ในกลุ่มความเสี่ยงสูง

เขาบอกว่ามีความเสี่ยงสูงเพราะอยู่ในกลุ่มที่แบบว่ามีใกล้ชิด

ส่วนตอนนี้ที่ระยอง เมื่อวานที่เรา ที่เมื่อวานที่เราประกาศกันเนี่ย ออกมาแล้วว่า ไม่ติด
กว่าคนที่จะต้องไปรับการตรวจเนี่ยนะฮะ
วันนี้มีคนที่มารับการตรวจที่ระยองแล้ว หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม คนพี่เหมียว
ผลตรวจออกมาแล้วนะฮะ สี่ร้อยสิบหก คนไม่พบว่าติดเชื้อ
และยังต้องปฏิบัติตามมาตรการ กักตัวสิบสี่วัน
โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยจะดำเนินการสอบสวนเพิ่มอย่างต่อเนื่อง
เพื่อให้ความมั่นใจแก่ประชาชนอยู่ในขณะนี้
วันนี้นายกก็ลงพื้นที่เรียบร้อยแล้ว
ต้องมีการค้นหาต่อไปไหมคะ
ก็ต้องเอาให้ครบเขาบอกว่าผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดพันกว่าคน
วันนี้เราจะเห็นรถพระราชทานของพระองค์ท่านเนี่ย
ไปเตรียมตรวจแล้วหน้าห้างแหลมทองหน้าห้างเซ็น
รู้เลยไหมฮะรู้เลยไหมไม่รู้อันนี้คือเราไม่รู้เลย
เด็กที่เด็กสุดานก็รู้เลย

น่าจะ ประมาณแปดชั่วโมงหรือเท่าไหร่ สักอย่าง เออ ประมาณเนี้ย ประมาณเดี๋ยวรู้ได้เขาบอกว่าสาม ชั่วโมง ใช่ไหมสามชั่วโมง
ถ้าเป็นอยู่นะแต่ถ้าระยะฟักเชื้อนี่ไม่รู้

เรื่องนี้ตื่นตัวกันมากเพราะวันนี้กับสองวัน

แล้วที่เขาจองของไว้อะคะ

ที่บางทีมันต้องมีการจองอาหารเช้าหรือซื้อของ
ถอนตอนนี้มันเกินเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว เก้าสิบไปแล้วฮะ เมื่อวานห้าสิบตอนนี้น่าจะ
ถ้าวันนี้นายกท่านบอกอย่างชัดเจนว่ายังไม่มีการชดเชยเดี๋ยวต้องไปดู
สถานการณ์ก่อนเพราะหนึ่งยังไม่ได้บอกว่าปิด
ถ้าไม่มีการติดก็แสดงว่าควบคุมได้
ควบคุมได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ทั้ง ก็ไม่เป็น เพราะนี้เขาไม่ได้ปิดอะไร
นายกรัฐมนตรีทั้งรัฐมนตรีหนูทุกคนลงพื้นที่หมด
เพราะฉะนั้นวันนี้คนไปเจอนายกบางคนแบบเจอนายก
ถามนายกด้วยซ้ำไปว่านายกเนี่ยขายของไม่ได้เลยนายกยังส่งแบงค์พันธุ์ให้อยู่เลยคือ
คือเห็นมันเกิดความแบบเฮ้ยตกใจกันว่าเราต้องล็อกกันอีกเหรอ
ก็เกิดกระแสแบบด่ากันนี่ใช่ไหมกับอีกอันหนึ่งก็คือแบบ
อ้าวอย่างที่คุยกันเมื่อวานนะว่าโอ้โหพวกเราล็อกกันแทบแย่
มันเป็นคำตอบว่ายังไงรู้ไหม พี่ เพราะฉะนั้นเป็นคำตอบว่าคนไทยอะที่จะถามว่าเราจะกลับมาเหมือนเดิม แป๊บเดียว ปวนเลย
เงินจะสะพัดเหมือนเดิมเงินการท่องเที่ยวทำให้รู้เลยว่าอีกเป็นปี
ทำให้คุณเผื่อใจไว้เลยว่าปีนี้ทั้งปีเราต้องคนไทยต้องพึ่งกันเองหมด
ว่าทั้งโลกทั้งโลก คำตอบง่ายมากได้ยินแล้วล่ะที่บอกว่าเมื่อไหร่
โรงแรมจะกลับมาเต็มเมื่อไม่มีแล้วฮะ เพราะนักท่องเที่ยวไม่มาเราไม่ได้เที่ยวกันเองได้เต็ม
ขนาดที่นักท่องเที่ยวจะมาใช่ ไหมนักท่องเที่ยวของเรานี่กี่เปอร์เซ็นต์โอ้โหอืม
กี่สิบล้านคน คนที่ไปอะเก้งกงเก้งกวางที่โอ้โห อาทิตย์ที่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ต้องหยุด อาทิตย์นี้คือไม่มีใครไปเลยคุณแม่โทรถามงดหมดเลยอะ
แต่ระยองเขาเดี๋ยวเขาจะมีวันนี้เนี่ยสมาคมการท่องเที่ยวระยองเขาบอกเขา
เขาจะทำแพ็คเกจ นะฮะเดี๋ยวรอฟังข่าวแบบว่าไปเที่ยวมีลดราคามีลดแลกแจกแถมอืม
ช่วงให้รู้ก่อนว่าไม่มีการระบาด เอาเด็กสิบสี่นะ
เด็กสิบสี่ที่ถูกแทงเพื่อชิงเงินหนึ่งร้อยบาทนะฮะ น่าสงสารจริงๆ อืม
เกิดที่บริเวณหมู่บ้านบัวทองธานีที่นนทบุรีนะคะหลังจากมีคนร้ายเนี่ยก่อเหตุ
ใช้อาวุธมีดแทงผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บไปสองคน คนหนึ่งคือเด็กชายบอยอายุ สิบสี่ ปี
เป็นนามสมมุตินะคะอีกคนนึงคนนี้นะคะน้องน้องบอยเนี่ย
โดน แทงเข้าที่หน้าท้องด้านซ้ายไส้ไหลเลยอาการสาหัส อืม
และเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งที่โรงพยาบาลเกษมราชรัตนาธิเบศแล้ว
เบื้องต้นออกจากห้องไอซียูแล้วค่ะส่วนผู้บาดเจ็บอีกรายคือ
นายนิพนธ์อายุห้าสิบสองปีเป็นพนักงานเก็บขยะเทศบาลนครนนทบุรี
นั่งรอรถเมย์อยู่ดีถูกคนร้ายใช้มีดเนี่ย
ฟันที่มือข้างซ้ายทำให้เส้นเอ็นข้อมือขาดโอ้ยน่ากลัว
และมีบาดแผลตามร่างกายก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าแล้ว
ล่าสุดค่ะกล้องวงจรปิดที่บริเวณใต้สะพานลอยหน้าหมู่บ้านก็บันทึกภาพเหตุการณ์ได้
ในขณะที่คนร้ายเป็นชายสองคนขับจักรยานยนต์มาก็ไม่ได้ติดหมายเลขทะเบียนนะฮะ
ขับมานำถนนกาญจนาภิเษกขาออกเมื่อคนร้ายทั้งสองรายกลับมาเจอผู้เสียหายเนี่ย
สองคนเนี่ยนั่งรอรถเมย์อยู่ที่หน้าที่ที่หน้าหมู่บ้านก็ย้อนกลับมาแล้วใช้อาวุธมีดข่มขู่เพื่อชิงทรัพย์
ผู้เสียหายวิ่งหลบหนีไปได้หนึ่งคนแต่อีกลายหนึ่งไม่สามารถหลบหนีได้
ก็เลยโดนฟันที่เนี่ยเตรียมมาเนี่ยไอ้เนี่ยมันเอามีดมาแล้วก็ฟันเข้าไปนะฮะ
ที่ข้อมือข้างซ้ายแล้วก็ใช้เท้ากระทืบไปที่ใบหน้าก่อนจะกระชากกระเป๋าแล้วก็ขับรถจักรยานยนต์หลบหนี
่งหน้าไปทางถนนหมายเลขเก้าอืมชาวบ้านก็บอกว่าคนร้ายที่ก่อเหตุทั้งสองนะ
คาดว่าจะเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกันที่มีจุดประสงค์จะเอาทรัพย์สินเท่านั้น แต่ถ้าผู้เสียหายคนไหนต่อสู้มันจะใช้อาวุธมีดที่เตรียมมาทำร้ายเลย
ซึ่งถือว่าการกระทำดังกล่าวนี้อุกอาจมากและเป็นภัยต่อสังคมอย่างมาก
ขอให้เจ้าหน้าที่สพบังบัวทองได้
เร่งดำเนินการจับกลุ่มมาให้ ได้โดยเร็วที่สุดจับได้ยังพี่

จับได้แล้วจับได้แล้ว ได้แล้วเป็นไงนี่นี่ไง
ในที่สุดในวันนี้สพบางบัวบางบัวทองจังหวัดนทบุรีครับผู้บัญชา
ผู้บัญชาการภาคหนึ่งแถลงข่าวการจับกลุ่ม
ผู้ต้องหาสามรายครับประกอบไปด้วยนายปฐพรปฐมพรครับหรืออาร์ต
อายุเพิ่งยี่สิบปีเองนะฮะนายชาญชนะหรือป๊อกเนี่ยอายุยี่สิบสี่ปี
นายสารวุฒิหรือเก่งเนี่ยอายุยี่สิบห้าปี
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดนนทบุรีในข้อหา
ร่วมกันป้นทรัพย์ร่วมชิงทรัพย์
โดยมีแล้วก็ใช้อาวุธเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
โดยใช้ยานพาหนะเนี่ยพร้อมยึดของกลางที่ใช้ก่อเหตุ
คือรถจักรยานยนต์ทะเบียนนะฮะ
มหาสารคามโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหายสองเครื่อง
อาวุธมีดขนาดต่างห้าเล่ม
เฮ้ย ที่ใช้ก่อเหตุน่ะ
รวมทั้งเอกสารบางส่วนของผู้ถูกก่อเหตุอีกหลายราย
ถูกจับกลุ่มได้ที่หมู่บ้านสิริรัตดาจังหวัดนนทบุรี
ผู้ต้องหาทั้งสามคนสารภาพครับว่ายังไงรู้ไหมฮะ
ร่วมกันก่อเหตุชิงทรัพย์ในพื้นที่สพบางบัวทองแล้วก็ราชพฤกษ์
จังหวัดนทบุรีรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่ได้ครั้งแรกนะสี่ครั้งแล้ว
ชาวบ้านก็บอกว่าน่าจะเป็นคนพวกเดียวกัน
ครั้งแล้วเช่นทำร้ายแล้วก็ชิงทรัพย์ของนายภูมิพัฒน์เนธหาร
นะฮะอายุสิบสี่ปีว่ะไปทำเด็กสิบสี่
นักเรียนโรงเรียนมัธยมชื่อดังโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านบางบัวทอง
รู้ไหมชิงทำร้ายเขาเป็นขนาดนั้นได้เงินไปเท่าไหร่หนึ่งร้อยบาท
แต่ผู้เสียหายเนี่ยขัดขืนเลยแทงจนไส้ไหล
เด็กมันก็มีเงินอยู่แค่นั้นไปโรงเรียนอะ
จากนั้นก็ไปชิงทรัพย์ของนายนิพนธ์แสงสุข
คราวนี้ไปทำกับผู้มีอายุเลยห้าสิบสองปี
ขนาดรอรถโดยสารที่ป้ายประจำทางหน้าหมู่บ้าน
บัวทองธานีแต่นายนิพนธ์เนี่ยต่อสู้ยื้อแย่งกระเป๋าสตังค์
จึงถูกคนร้ายเนี่ยฟันที่ข้อมือฮะขาด
คือมันเป็นเหตุมันเป็นเหตุการณ์วันเดียวกัน
คือเด็กคนนี้นะฮะสิบสี่เนี่ยตอนแรกเนี่ยเขานั่งทำงานอยู่ที่บ้าน
จะส่งอาจารย์ พอเสร็จแล้วเนี่ยเขา ก็ออกไปซื้อของ ค่ะ ออกมา

เขาจะไปซื้อของที่เซเว่นเนี่ยแหละ
ระหว่างเดินไปก็ปรากฏว่าไปเจอคนร้ายสองคนเนี่ย

พอลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปยื้อแย่งกระเป๋า
ก็เลยโดนแทงนะฮะเข้าที่ชายโครง

เขาก็เอามือกลุ่มไส้ของเขา
แล้วกดไว้แล้วก็วิ่งไปที่เซเว่น
ไปที่เซเว่นเนี่ยแล้วก็ให้คนช่วย

ก็คือไปเจอชายอีกคนนึงเนี่ยนั่งรอรถเมย์อยู่
ก็ไปดึงกระเป๋าเขาแล้วกระเป๋าของเขาเนี่ยมันติดอยู่ที่มือ

ก็ปรากฏว่ามันก็เอามีดเนี่ยฟันที่มือเขาจนกระทั่งเอ็นเขาขาด
คนก็เลย ตั้ง คำถาม คนตั้ง คำถามว่า แล้วมันก็ดึงไป เหรอ คือทำ ติดกันเลย
ใช่คืนเดียวกันเลยวันเดียวกันเลย ทำเด็กเสร็จไปทำคุณ
ใช่วันเดียวกันเลย ทำไมมันอมหิตขนาดนี้เขาบอกเลย
ทั้งสามคนเนี่ยร่วมกันก่อเหตุเนี่ย
เป็นแก๊งฮะรวมตัวกันเป็นแก๊ง
ออกชิงทรัพย์ ปล้น ทรัพย์แล้วก็ทำร้ายเจ้าทุกข์โดยยอมรับว่าโอ้ยเสียทรัพย์
ก่อนจะลงมือเนี่ยตัวเองเนี่ยดื่มน้ำกระท่อม
ดื่มน้ำกระท่อมผสมยาแก้ไอก่อนออกก่อนก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
ซึ่งทั้งสามคนรับสารภาพตลอดข้อเก่าหาว่า

ไม่กลัวดูสิ คือริมถนนโอ้ยแต่ละสงสาร

โอ้ย

ใช่ไหมไอ้บ้า อืม เออจะเอาจะเอา

พอแล้วพอเถอะฟรีสภาพไปเถอะค่ะ
คือมันก็เป็นกระเป๋าเป้เขาอะแล้วก็เหมือนกับมัน
ไม่ออกตอนหลังเขาก็พยายามที่จะดึงกลับเหมือนกัน

เนี่ยตอนนี้เลือดหยดแล้วแปง

เงี้ยต่างนานาก็เอาของเขาไป

แห่ส่องเสาศาลาดังที่จังหวัดสุโขทัยอืม สนับสนุนโดย Be Nice Love
ผิวดูดีมีออร่าแบบเบลล่า อ้าวไปกันที่สุโขทัยกันซะหน่อยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวี

ก่อนวันออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
เขาก็ไปที่วัดทุ่งเสลี่ยม

เดินทางมากราบไหว้บูชาหลวงพ่อศิราเนี่ย

เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่ชาวทุ่งเสลี่ยมเนี่ย

ซุกซ่อนอยู่ในภาพเขียนจิตกรรมฮะ

มีรถอยู่บนเสานั้น ปรากฏว่า

ที่เป็นเป็นเป็นภาพเป็นภาพเขียนจิตกรรมเนี่ย
บริเวณเสาหน้าสาราเฉลิมพระเกียรติเนี่ย

ราต้นเดิมนะฮะเป็นเลขห้าหนึ่งเจ็ด แล้วก็ภาพวาดขี้เมาถือขวดสุราขวดสุรามักจะเป็นเลขอะไร
โดยบางส่วนยังนำเลขห้าสิบ
เลขห้าสิบเนี่ยในภาพวาดหลักกิโลเมตรจะมีภาพหลักกิโลเมตรเนี่ย

มันหลายเลขเหลือเกินอะ นี่นี่ไงหลักกิโลหลักที่ห้าสิบพบว่าตอนนี้ เลขที่ควรหาซื้อกันนะฮะ
ถูกกว้านซื้อกันไปหมดเลยตั้งแต่เมื่อวานตอนเปิดแผงใหม่

ไม่รู้เหมือนกันทุกที่คือไปตามหาไม่มี
เพราะว่าเขาบอกว่าดีก็มาใช่ค่ะเพราะว่า
อย่างงวดนี้มันออกวันพฤหัสใช่ไหมคะ
เลขก็จะกลางคือ หายากหรือเขาไม่รับ

เขาต้องรับสิคะเพราะมันอยู่ที่แผงแล้วก็ไปดึงมา โอเค มัน

ว่ามันมีอยู่แต่เขาไม่รับเงิน

แล้วบอกอ๋อห้าสองค่ะเขาบอกเอามันหมดไปแล้ว

ถ้าไม่รับไม่ได้นะคะ เออเอ้า
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะตำรวจไทยสุดยอดเลย
ช่วยทำคลอดหญิงท้องแก่

คนก็แห่ถามถึงทะเบียนกันใหญ่เลยนะครับ

ในเฟซบุ๊คบอกว่ามีเหตุราชบุรี

เขามีการโพสต์คลิปแล้วก็ ภาพ อำเภออะไรอำเภออะไร
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภสวนพึ่ง

ได้รับการช่วยเหลือจนปลอดภัยนะครับ

ขอชื่นชมตำรวจด้วย
ที่ช่วยทำคลอดสาวราชบุรีท้องแก่

หลังจากนั้นก็ส่งต่อให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะ

ไปดูแลต่อก็ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
ล่าสุดนะฮะพันตำรวจโทชาติชายดอนชัยครับท่านเป็นรองผู้กำกับการปราบป้องกันและปราบปรามอยู่ที่สภ.สวนผึ้ง
ท่านก็เปิดเผยครับว่าคลิปภาพดังกล่าวเนี่ยนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมา
นายชนทัศน์สร้อยคำครับหรือว่าในแสบอายุสี่สิบปีขับรถกระบะนะฮะ
แต่น้ำฝนไม่ไหวฮะ เข้าไปขอความช่วยเหลือจากทางตำรวจนะครับ
เพื่อบอกให้ทำคลอดหน่อยเถอะไม่ไหวแล้ว
ขณะนั้นมีตำรวจยืนอยู่หน้าบริเวณโรงพักพอดี
ก็เลยแจ้งให้ตนทราบ ตนเองก็เลยรีบนะฮะจัดการทำความ

ก็บอกตรงนี้เลยนะฮะ ห้าสี่เก้าเจ็ด ห้ามาอีกแล้วเห็นไหม ราชบุรี พี่ไม่ได้ ห้าสี่เก้าเจ็ด ผู้หญิงลบหนึ่ง
สี่เก้า แต่สมมติถ้าเป็นเด็กผู้หญิงต้องลดลงนิดนึง ใช่หนึ่งลดนิดนึง อืมแองจี้หลังๆหล่อนแม่นนะจริงๆอืม เอา

เหรอ ใช่อันนี้หลักสถิติเลยค่ะ

แม่หนูใช้เวลาศึกษาในการเล่นลอตเตอรี่มาทั้งชีวิต

คือตำรานี้เท่ากับมีอายุมาหกสิบปี
มืออย่าตุ้งติ้งมากมือให้มันนิ่ง

ปีนี้มันมีทฤษฎีอยู่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของดวงดาว

เด็กคลอดเนี่ยเด็กคลอดเนี่ยมันมีเลขของมันนะ
เด็กพ่อคือปุ๊บเหมือนมันปุ๊บออกมาเนี่ยต้อง
คือต้องดูจากเลขทะเบียนรถด้วยแม่นสุด
เพราะเด็กยังไม่รู้ว่าเวลาตกฟากไงแม่
ไปถึงเวลาตกฟากกันแล้วเหรอเนี่ย ส่วนเรื่อง อันนี้

ไปเจอกันเห็นเลขอีกเหมือนกันค่ะ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านเลขที่ สิบห้า หมู่บ้านไฮใหญ่
พรุ่งนี้แล้วใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนพรุ่งนี้จะออกใช่ไหมเนี่ยถึงเราได้ระดมอ่านกันขนาด
แน่นอนวันนี้วันที่สิบห้าค่ะคุณหนุ่มค่ะ ไม่อ่านตั้งแต่ข่าวแรกก็บุญแล้วค่ะ อ๋อโอเค
จริงจะไปมาตั้งแต่เบรกแรกแล้วค่ะ
อะไรครับแฟนเพจ เลขเราถามว่าเลขสองห้าห้าสองเนี่ยมันจากไหนทำไมมันหมดเร็ว
เขาบอกว่ามาจากเตางอยมั้งคะ
เอาเหรอนี่นี่อันนี้ก็เหมือนกันค่ะทุ่งนาเนี่ยนะคะ
ทุ่งนาที่ศรีสะเกดเนี่ยเขาเจอจอบสามเล่ม
แล้วก็เป็นพระเหล็กแล้วก็เป็นพิมพ์พระนะฮะหนึ่งอันเป็นหนึ่งพิมพ์อะ
บอกว่าเป็นกระดูกของมนุษย์ก็มีด้วย
ก็เลยเก็บเข้ามาในบ้านเพราะเชื่อว่าจะมีโชคลาภเนี่ยนะฮะ
ก็นางพาสินีพงศรีดาอายุห้าสิบสามปีเจ้าของบ้านเขาบอกว่า
เมื่อวันก่อนเนี่ยเพื่อนบ้านในหมู่บ้านเดียวกันก็พบจอบโบราณที่ทุ่งนี้
ซึ่งเจ้าของนาใช้แบ็คโฮลขุดดินในนา

ปุ๊บพอเขาบอกเขาจะกั้นน้ำลำห้วยธรรมดาเนี่ยของของชาวนาเนี่ย
ปรากฏว่าพอขุดแล้วน้ำมันชะเนี่ยมันมีฝนตก
น้ำมันก็ชะไอ้ที่ขุดขึ้นมาเจอจอบจอบโบราณ
พร้อมด้วยพิมพ์พระที่เป็นเหล็ก
คือเป็นพิมพ์ที่เอาไว้หยอดใช่ไหมเหมือนเนื้อต่างเนี่ย
ลายเนี่ยเป็นรูปพระคาดว่าเป็นพิมพ์ที่ใช้หล่อพระ
ด้านหลังมีลวดลายด้วยนะคะเป็นเกล็ดงู หนึ่งอันอืม
แล้วก็มีกระดูกชิ้นเล็กสามชิ้นโผล่พ้นดินขึ้นมา
วันรุ่งขึ้นหลานสาวชวนตนไปดูเพราะเชื่อว่ายังมีสิ่งของโบราณ
เจอพุทธรูปเนื้อสำลิดปางนาคปรก
ใช่อันนี้พิมพ์อันนี้จอบอันนี้จอบ
แล้วก็ขุดคุยต่อไปเจอ
เป็นวงรีขนาดสองนิ้วสองวงขนาดห้านิ้วหนึ่ง วง โอ้สวย มาก โอ้ myนี่ นี่ นี่เห็นไหมล่ะหน้าปกเห็นไหมล่ะ สวยเลยอะ
เขาบอกว่าเห็นเลขนะคะหกห้าศูนย์ ห้าหก และแองจี้สองศูนย์ห้ามาแล้ว และสองห้า อืม เห็นตรงไหน
เห็นไหมแม่ เออว่ะ เหรอ เธอเธอรัฐมนตรีลาออกสี่คนล่ะเธอเลขอะไร
อันนี้สำคัญกว่าอันนี้สำคัญกว่าสองห้าศูนย์นะ ตอนนี้คนไปโฟกัส รบกวนถามคุณมดดำหน่อยค่ะ
เลขนายกลงระยองเลขรถอะไรคะ เขามีรถรับส่งนู่นคุณแม่นี่ไง เขานั่งฮอไป
ออกลูกเลย เก้าเจ็ด เมื่อกี้ไงเธอลงท้ายด้วยเก้าเจ็ด นี่ไงอะไรออกลูกนี่ อยู่ไหนอะ เห็นไหม เฮ้ยจริงเหรอพี่ เหรอ มีคนถามมาหนูคิดว่าเลขที่จะออกน่าจะเป็น วัน อยู่ไหน

ฮือฮาเหลือเกินอัฐิพ่อเท่านักบุญกลายเป็นสีทอง

ก็อาจจะเป็นแร่ธาตุหรืออะไรหรือเปล่าที่เขากินเข้าไปหรือไงไม่รู้
การสอบถามนะฮะนางสาวฉัดชนกลุผักชีครับอายุสามสิบปี
เป็นลูกสาวของผู้ตายเนี่ยก็เปิดเผยครับว่า
พ่อเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเป็นคนใจบุญ
เข้าวัดปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องเป็นคนรักต้นไม้นะฮะ
จึงได้เพาะต้นพระยูงเนี่ยนะฮะทั้งหมดสี่ต้น
แล้วก็สั่งเสียไว้ก่อนตายนะครับให้นำใบโมทนาบุญที่สะสมไว้ในจำนวนมากเลยนะฮะ
ใส่ไปในโรงเนี่ยเผาไปให้ด้วยนะส่วนต้นพยูงเนี่ยนะครับ
เพื่อจะได้อยู่กับธรรมชาติว่าอย่างนั้นคือเหมือนให้อยู่กับต้นต้นพยุงของแกเนี่ยนะฮะ
ก่อนหน้าหนึ่งวันที่จะเสียชีวิตนะฮะได้แต่เพ้อครับ

ผมก็ไม่รู้แกพูดหนึ่งสี่หรือพูดสิบสี่นะ เออ อืม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ก่อนตายว่ะ เนี่ยนะฮะคือทางด้านพระ
สุพิษกิตติสาโร พระลูกวัดศรีเฉลิมเขตท่านก็กล่าวครับว่า
ปกติแล้วกระดูกของคนทั่วไปที่เผาเนี่ยจะเป็นสีขาวข้างใน
เป็นสีดำอธิธาตุของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะถ้าเป็น
อริยบุคคลเนี่ยหรือว่าพระอรหันต์แล้วเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่อง
ปลก และเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลด้วยหลังชาวบ้าน
ทราบข่าวนะครับก็เข้าไปขอดูเป็นจำนวนมากส่วนมากจะแสดง
ความชื่นชมยินดีกับบุญบารมีของคุณพ่อพฤษท่านนี้
ซึ่งบรรดานักเสี่ยงโชคต่างนำเอาอายุ

แล้วก็เลขที่เกี่ยวข้องทั้งบ้านเลขที่เอ่ยอายุอะไรต่างนานา

อันนี้ปกตินะ เมื่อกี้อันที่ทองทองอะแปลก แต่อันที่เป็นทองน่ะแปลก
อ้าวเดี๋ยวนี้ไอ้ไข่ไปทั่วประเทศแล้วฮะ
ล่าสุดนี่ไอ้ไข่มาที่จังหวัดสุโขทัยแล้วนะฮะที่วัดหนองทอง
หมู่ที่สิบเอ็ดจังหวัดสุโขทัยเนี่ยเจ้าอาวาสนะครับ
วัดหนองทองเนี่ย เขาก็ได้จัดสร้างและปลุกเสกกุมารไอ้ไข่ด้วย ว้าว
ตอนนู้นไปถึงไกลถึงนู่นแล้วดูนี่
เพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยก็ไม่ต้องไปนครมากราบไหว้ที่นี่แล้วกัน
โดยได้ตั้งสารกุมารไอ้ไข่ไว้ที่บริเวณด้านหน้าเนี่ย
หลังจากนั้นก็มีชาวบ้านเดินทางมากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่ไม่ขาดสาย
แล้วก็มักจะสมหวังสมปรารถนาเช่นเดียวกับ
พระเอกลิเกน้องไมโลคณะกระต่ายขาวฮะ
พร้อมกับนางเอกลิเกเนี่ยคณะมดแดงน้อย

คนละคณะคณะมาขอพรกุมารไอ้ไข่เนี่ยก็สมปรารถนา
จึงได้เดินทางมารำแก้บนกุมารไอ้ไข่เนี่ย ที่วัดหมอ่ นทองเนี่ย นี

เขาบอกว่าเวลาจะขอเสี่ยงเลขเนี่ยจะต้องทำยังไง
เขาบอกอ๋อง่ายสุดค่ะจับลูกปิงป่อง
ก็ให้พระเอกนางเอกอึกลิเกเนี่ยจับลูกปิงปองเผื่อเสี่ยงตัวเลขในหายทองคำซะหน่อย

องเจ็ดเก้าเห็นไหม

เจ็ดเก้าอีกแล้วเหรอ สองเจ็ดเก้า

สร้างความมือฮาให้กับบรรดาแม่ยกชาวบ้านเป็นอย่างมากเลยนะฮะนี่

นี่นะลูกปิงปองช้อนขึ้นมาแหมแต่งตัวดูน้ำแดงเต็มเลย

บอกไม่เห็นจะได้สมใจบอกโพสต์โพสต์

หลายคนที่ไปคือทำไมเขาได้กันคุณแม่ได้เพราะอะไร?

หรือคุณแม่เป็นคนแบบไม่ศรัทธาหรือเปล่า
ฉันศรัทธาจะจะห้อยคอเหรอแต่ก็ฉันก็ไม่เห็นจะได้อะไรเลย
พี่หนุ่มศรัทธาให้คอเหรอให้คอใคร?

อยู่อะไรนี่ตัวใหม่องค์อันใหม่คุณไปเอามาใหม่คุณ
ผมจำได้องค์นั้นน่ะได้มาพร้อมกัน
คุณก็ไม่ให้ผู้ชายคุณมันบ้า

หนุ่มไปนั่งด่ามันไปสะดุ้งทั้งวันแล้วมั้งเนี่ย

ไปเรื่อยเปื่อยอะไรไม่รู้ แต่เขาได้กันจริงๆนะ อ้าวช่วงหน้า

ไม่ได้หวังอะไรแต่ไม่ให้ใคร เหรอหนุ่มเนี่ยมันจะเป็นไปตามปากนะ อย่าให้เห็นไปแก้บนนะอีหนุ่ม หวังน้อยแต่หวังนาน ฉันยังแบบว่าไม่รู้ เฮ้ยอยู่

จุดดอกสองดอกก็เหมือนกันนั่นแหละ

เคยมานั่งจุดที่ลาดพร้าวคนด่าฉันสุดฤทธิ์ ด่าสิ พี เอ็ม สองจุดห้า
ฉันจุดลาดพร้าวตรงคอน
อะไรอะประโยคเด็ดจากชมพู่คืออะไรคะ?
ก็ที่เขาบอกว่าเอาจากเลยามาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ไอ้ชมจะต้องจ่ายเงินรายการนี้บ้างแล้วนะฮะ
เดี๋ยวกลับมาครับ สนับสนุนโดยยาสีฟันสมุนไพรมิส

เดียวฟันสะอาด จากสถานการณ์
การแพร่ระบาดนะฮะของโควิดที่สบคเนี่ยก็ออกมาแถลงข่าวว่าพบผู้ติดเชื้อ
โควิดสิบเก้าเป็นเด็กหญิงวัยเก้าขวบที่เป็นลูกทูตที่เขาพูดเขาพูดมา

มีประวัติเดินทางมากับครอบครัวคณะทูตพร้อมเข้าพักที่คอนโดแห่งหนึ่ง

ล่าสุดตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่จริงอันนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
นางก็ไปตัดภาพของคุณนายชมพู่นะฮะ
จากที่คุณไอชมพู่เนี่ยเคยเล่นดอกส้มสีทองเอาไว้ เป็นฉากที่เรยาตอนนั้นเรยาดังมากใช่ไหม เรยานี่ คือดังมากเลยใช่ไหมตอนนั้นรับบทโดยชมพู่เนี่ยได้พูดถึง อ่า ได้สิ
แชร์ในโลกออนไลน์กันแบบว่าสุดยอด

หลังจากออกจากช่องเจ็ดแล้วกลับก็ยังยังยังไม่ได้เรื่อง ก็ดูดิดูพระเอกแต่ละ

เบบีกันหมดเลยพี่หนุ่มถือว่าอายุเยอะกว่ารุ่นนี้ใช่ไหมคะ

แรกเลยล่ะ ใช่ไหม ใช่ เป็นนี่ไงเป็นแบบคล้ายๆว่าเป็นแบบ อ่าเป็นมามาแบบคือ มาใหม่มาใหม่
มาดูการจำคุก ห้า ปีแล้วก็ปรับ สองแสน ปรับใครคะคุณการ

ไปหมิ่นอีฟ จริงๆปกติข่าวนี้ต้องคุณหนุ่มอ่านนะ เออ วันนี้
วันนี้ค่ะสารนัดอ่านคำพิพากษา
คดีที่นางสาวอภิษยา พัฒนวรทรัพย์หรือว่าอีฟแม็กซิมเป็นโจทก์ฟ้องนางวิภากรสุขพิมาย
เป็นจำเลยในความผิดฐานหมินประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณา
วันนี้นางวิภากรเดินทางมาพร้อมกับนายเสกสรรขณะที่นางสาวอภิษยาได้ที่เป็นโจทย์เนี่ย

ทั้งนี้โจทก์เนี่ยฟ้องเจ็ดกรรมโดยมีข้อความที่หมิ่นประมาทใส่ความโจทก์ให้ถูกดูหมิ่นเกลียดชัง
การโพสต์ข้อความของจำเลยว่าอีเหลือม

แม้ไม่มีการเอ่ยชื่อโดยตรงแต่ทำให้ประชาชนเข้าใจ
ว่าบุคคลที่จำเลยโพสต์ด่าว่าอีเหลือมน่ะหมายถึงโจทก์
ส่วนตัวจำเลยอ้างว่า ฉันอุตส่าห์คบ
โดนโดนโดนโดนจำคุกกี่ปีนะกี่ปีนะ
เขาบอกว่านี่ให้ลงโทษทุกกรรม
ปรับสองแสนเนื่องจากปากเสียไปด่าเขาอีเหลือม
กระทงละสี่ปีนะ ปรับสี่แสน
ปรับสี่หมื่นรวมห้ากระทงจำคุกห้าปี
ปรับสองแสนพิเคราะห์แล้วพฤติกรรมพฤติการ
ของคดีไม่ร้ายแรงถือว่าเป็นความผิดที่เกิดจากความกดดันเพราะเลิกกับสามีควรให้โอกาสได้กลับตัวก็เลย
รอลงอาญาสองปีค่ะ แต่ก็อย่าไปด่าเขาอีกถ้าด่าเขาอีกคืนนี้เขา โดนเลยนะอันนี้คือต้องต้องหยุดแล้วนะ การการบ้าๆบอๆอีก
จีจี้ชะปาราเรสโก้เลยนะเธอเขาใส่เลยนะโคโค่ชาแนลเลยนะ ไปด่าเขา รอลงอาญา

ปีกับภาพชวนคิดถึงทีมนักแสดงเก็บแผ่นดินมารวมตัวกันอีกครั้งไปดูเลยครับ
โอ้โหเขารวมแบบรุ่นดั้งเดิมมาเป็นรุ่นพ่อแม่นะ

ตอนนี้เป็นกัปตันเป็นผู้กำกับ

อันนี้คือภาพในอดีต

เป็นคนที่มีอาวุธแบบนี้นะ จริงๆก็มีภาพอะไรแบบนี้อะ

ฉันจะหาของแกมาอีหนุ่มตอนแกอ้วน

เกรทวรินทรเปิดเผยแล้วนะคะ

เมื่อเราก็เสนอข่าวไปก่อนโควิดเนี่ยแหละ

คบมาสามปีเหตุเพราะเวลาไม่ตรงกัน
ทัศนคติต่างก็ไม่ตรงกัน
ที่ผ่านมาพยายามปรับจูนตลอดแต่ไม่ได้
เลยมาคุยแล้วตกลงลดสถานะมาเป็นพี่น้อง

ซึ่งไม่รู้ตอนนี้ก็แฮปปี้ดี
ทำให้เสียใจไหมเสียใจแต่ไม่เฮิร์ต

เพราะสอนอะไรหลายอย่างแต่ไม่เสียดาย

และให้คำปรึกษากันตลอด

คุยกันทั้งสองคนแล้วว่า

เป็นพี่น้องกันมันกลับสบายใจกว่า
เรารู้ว่า เราเป็นแบบไหนก้าวข้ามไปอีกขั้นหนึ่งในในเรื่องของในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ย คุณเกรซหล่อขึ้นเยอะมาก หล่อขึ้นเยอะ มากมาก ตอนนี้เล่นเรื่องดาวคนละดวงของลูกอลอง รูปนี้ไม่ได้ รูปนี้ตอนเล่น เขาวาน ไม่แต่รูป โอ้ตอนนี้ ก็ ถ้านับจริง นี่เขาวานใช่ไหม
ก็เป็นพระเอกในช่องที่มีละครเยอะสุดนะตอนนี้

ตติ้งดีทุกเรื่อง อ๋อเหรอ ตอนนี้ถ่ายถ่ายอยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยว
เนี่ยไม่มีเรตติ้งไม่ดีเลย อยากอยากให้พี่เหมียวไปรอฟังจริงๆเลย ที่เกสเหรอ

เขาบอกพี่เหมียวด่าจนเขาเสียน้ำตาเลย มันบอกว่าพี่ด่าเหรอไม่จริง

หลุยนี่ถูกมากพี่ไม่ดูพี่ไม่ดูพี่ยัง
แบบเนื้อเขียว สมควรมากกว่านั้นด้วย คือคุณเล่นแรกๆใช่ไหมแบบหยิกแล้วบิดอย่างเงี้ย

จริงแล้วเนี่ยนะฮะคือเรื่องกรณีของคุณแต้วเนี่ย
เข้าไปมีคนนึงเนี่ยเสียมารยาทมากเหมือนไปไปไปขอเลข

เออดีเลย วันเผาใช่ไหม
ใช่มั้ง ปี นี่ไงวันเผานี่ไง
ไปไปขึ้นอะลองที่มีไหมที่เขาเขียนอะไม่ดีเลยอะ

น้องแต้วคุณพ่อมีเลขฝา น้องแต้วคุณพ่อมีเลขฝาโลงเปล่าคะ
มีขายผมยังไม่กล้าอ่านออกอากาศเลย
ผมว่ามันมัน แย่เกินไปที่ผมจะอ่านออกไปเนี่ยนี่คนอื่นเข้ามา

อุ้ยอันที่ที่ที่แต้วอ่านอ่านกรอะ
วันที่มาโอ้โหร้องไห้เลยอะโอ้โหสงสาร
อ่านกรเป็นวันที่เผานะ วินมาทำให้เป็นกำลังใจให้
เอาละฮะพรุ่งนี้รอเศรษฐีใหม่
เราเชื่อว่าขอให้คนดูข่าวใส่ไข่เป็นเศรษฐีใหม่หรือเศรษฐีมากขึ้น